เรื่องของหวยใต้ดินยังไม่จบนะคะที่มีเจ้าของร้านอาหารที่ชลบุรีเนี่ยเขาไปแจ้งความก็ไปร้องศูนย์ดำรงธรรมว่าไปซื้อหวยใต้ดินกับเจ้ามือรายใหญ่เลยในพื้นที่ชุมพวงจังหวัดนครราชสีมา

เจ้ามือหวยที่เป็นครูที่ชื่อว่าครูปอเนี่ย ติดต่อมาแล้วนะ ขอเจรจากไกล่เกลี่ยเธอก็บอกโอเคยอมจะได้จบๆไป ครับอ๋อ เหรอครับ เพราะเธอก็บอกไว้ตั้งแต่ตอนไปแจ้งความที่ตำรวจเนี่ยบอกว่าอยากให้เรียกมาเจรจากไกล่เกลี่ยอืม ใช่สุดท้ายเนี่ยถึงถึงจุดที่จะมาเจรจากไกล่เกลี่ยกันละแต่ หลังจากนี้จะถูกดำเนินคดีอะไรกันหรือเปล่าเดี๋ยวว่ากันนะ ตามกฎหมายนะนางอุไรวรรณแฮร์ริสนะคะอายุสี่สิบห้าปีเป็นเจ้าของร้านอาหารในจังหวัดชลบุรีนะคะก็คือคุณพี่เสื้อเชิ้ตคนนี้นะคะ ก็บอกกับนักข่าวของเราบอกว่าก็เนี่ยอืมครับ ครับ
ก็มีหลักฐานแหละก็แอปพลิเคชันไลน์ที่คุยกันว่าสั่งซื้อหวยใต้ดินกัน
ก็ไปแจ้งตำรวจและสพชุมพวงจังหวัดนครราชศรีมา
เพราะว่าเธอซื้อหวยใต้ดินกับครูปอ
ครูปอเป็นเจ้ามือซื้อกันมาตั้งแต่ต้นปีงวดหนึ่งซื้อทีสี่หมื่นห้าหมื่น
ถูกรางวัลบ้างถูกน้อยเจ้ามือจ่าย
พอถูกเยอะเอ้าไม่ยอมจ่าย
งวดสิบหกกรกฎาคมซื้อหวยไปเนี่ย
ถูกรางวัลจริงแล้วต้องได้เงินเนี่ยหกแสนสี่หมื่นบาท
แต่ครูปอที่เป็นเจ้ามือจ่ายให้แค่๓๐
อีก สามแสนสี่หมื่น บาทไม่ยอมจ่าย

จนสุดท้ายเหมือนกับถูกท้าทาย
เธอก็เลยอะแจ้งความเลยแล้วกัน
ไปร้องทุกข์ศูนย์นำรงธรรมเลยแล้วกัน

เธอก็รู้นะว่าตัวเธอเป็นคนซื้อหวยใต้ดิน

ล่าสุดนะคะเธอบอกว่าเมื่อคืนนี้เองค่ะ
ครูปอที่บอกว่าเป็นเจ้ามือหวยใต้ดินเนี่ยนะ
โทรศัพท์ไปหานี่แล้วก็คุยกันแล้ว
จะขอเจรจากลายเกลี่ยกัน

ก็เห็นมีหน่วยงานอะไรเข้าไปตรวจสอบ
บอกว่าครูไม่ได้ขายอะไรพวกนี้ไหม
บอกว่าไม่มีหลักฐานโพยหวยอะไรที่บ้าน
ไปถามที่โรงเรียนก็ไม่มีใครรู้ว่าครูเป็นเจ้ามือหวย

เขาบอกว่าเขายอมเจรจากลายเกลี่ยแล้ว
เธอก็บอกว่าเธอก็อยากจะไกล่เกลี่ยแหละ

แล้วก็รู้แล้วว่าเนี่ยมันไม่เป็นผลดีกับใครเลย
ก็เลยอยากจะคุยกันหาทางออกร่วมกันดีกว่า
ไม่อยากจะให้เรื่องบานปลายไปมากกว่านี้
อยากจะหยุดเรื่องนี้ไว้เพียงเท่านี้ดีกว่าค่ะ
ได้มีการซื้อหวยกันจริงกับ หญิงที่ถูกอ้างชื่อ
คือซื้อกันจริงแล้วก็ได้รับเงินจำนวนจริงแค่นี้
แต่ถูกจริงก็อยู่อีกส่วนนึงค่ะ
แต่มาณวันนี้ก็คือแบบมีการได้พูดไกล่เกลี่ย

ซึ่งเป็นไปแนวทางที่ดีซึ่งกันและกันนะคะ
ออกมาให้ขอโทษกันอะไรกัน
น้องเขาได้ออกมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วค่ะ

ได้ออกมาคุยกันแล้วก็ได้คุยกันตอนเช้านี่อีกรอบนึงว่า

เพื่อที่จะไม่ให้น้องมีคดี

พี่พี่ไม่ได้อยากความรู้สึกจริงของพี่น่ะไม่ได้อยากทำร้าย
หรือไม่ได้อยากให้มันเป็นเรื่องบานปลายถึงขนาดนี้ค่ะ
เพียงแค่ว่าออกมาอยากให้เป็นอุทาหรณ์ของคนซื้อคนขายหวย

ไม่ได้อยากให้สังคมมามองเราไม่ดีทั้งคู่นะคะ
ก็คือมันกลายเป็นคดีกันทั้งคู่อะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็ไม่ได้อยากให้มีคดีกันทั้งคู่อะไรอย่างนี้ค่ะ
เขาเอ่ออืมก็ขอ
ขอคุยกันดีอะไรประมาณนี้
แล้วอย่างนี้พี่หน่อยจะดำเนินการยังไงต่อ

ถ้าหากทุกอย่างที่สื่อข่าวออกไปมันเป็นความจริง
แล้วก็ถ้าหากมันยุติได้ก็อยากจะยุติค่ะ
เพราะเราก็ได้ตกลงกันเรียบร้อยแล้วคุยกันดีแล้วอะไรอย่างนี้ค่ะ
เนี่ยค่ะแต่ก็ไม่รู้ว่า เรียบร้อยแล้ว
แต่ก็ไม่รู้ว่าพอตกลงกันเจรจากลายเกลี่ยกันแล้วเนี่ย
มันจะจบได้เลยไหมนึกออกมา
ก็ดูจากสีหน้าคุณพี่เขายิ้มขนาดนี้
ก็น่าจะเรียบร้อยดีพอสมควร
แต่ก็ผิดกฎหมายไงผิดกฎหมายทั้งคู่ไง

แล้วครูปอเองที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นเจ้ามือหวย
ก็เห็นบอกว่ามีการตั้งคณะกรรมการสอบวินัยด้วยไง

ก็ไม่รู้ว่าจะต้องยังไงอะก็ต้องดูแล้วค่ะ
แต่ตัวคุณอุไรวันเองก็บอกว่า
ก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะทำให้เรื่องราวมันใหญ่โต
ก็ถ้าคุยกันดีแต่แรกจ่ายเงินแต่แรก
เจรจาแต่แรกก็คงไม่เป็นแบบนี้

กับหลายคนที่เล่นหวยใต้ดิน

บอกจะเลิกซื้อเลยเดี๋ยวจะไปซื้อลอตเตอรี่แบบถูกต้อง

คือเรื่องนี้เดี๋ยวมันจะกลายเป็นโมเดลนะ

เดลที่คนซื้อหวยใต้ดินแล้วก็ถูกเจ้ามือหวยเบี้ยว
หรือว่าเจ้ามือหวยมีคนแทงเยอะแล้วก็เบี้ยวไม่จ่ายเงินอะไรแบบนี้
เดี๋ยวก็แจ้งความเป็นคดีจะได้มาเจรจากลายเกลี่ยอะไร
คือตำรวจต้องเอาให้ชัดว่าแบบนี้ไม่ได้นะ

คนที่เป็นเจ้ามือที่เขาอ้างว่าเป็นเจ้ามือเนี่ยเป็นครูด้วยเนี่ย

มันส่งผลกระทบต่อหน้าที่การงานแล้วก็วิชาชีพครูด้วยนะครับ
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราก็เลยลงพื้นที่ไปยังโรงเรียนนะฮะ
โรงเรียนที่ถูกอ้างถึงว่าครูปลออยู่ที่นี่นะครับ
โรงเรียนแห่งนี้เป็นโรงเรียนขยายโอกาสนะฮะ

ครูปอที่มีข่าวว่าถูกแจ้งความว่าเป็นเจ้ามือหวยใต้ดินแล้วก็ไม่จ่ายเงินเขาเนี่ย

จากการสอบถามรองภูมิหน่วยการโรงเรียนบ้านโนนรังนะครับ
บอกว่าวันนี้ครูปอลาป่วยฮะ
ลาป่วยตั้งแต่เมื่อวานแล้วแล้วก็ลายาวไปถึงวันศุกร์เลย
บอกว่าต้องไปผ่าตัดเกี่ยวกับมดลูก
ส่วนเรื่องการตั้งคณะกรรมการมาตรวจสอบมาสอบสวนเรื่องการทำความผิดขายหวยใต้ดินเนี่ย
ตอนนี้ยังไม่มีหนังสือส่งมาถึงที่โรงเรียน
เรื่องที่ครูปอขายหวยใต้ดินนั้น
ถ้าเอาจากที่ทราบจากที่เห็น
ทางรองผอโรงเรียนบอกว่าไม่เคยเห็น

คาดว่าคงมีการตรวจสอบตามคำสั่งอีกครั้ง
แต่ปกติแล้วครูปอจะสอนวิชาภาษาไทยให้กับเด็กชั้นม๑ถึงม๓
สอนมา ยี่สิบ ปีแล้ว
ผู้สื่อข่าวก็โทรศัพท์ไปหาผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับบอกว่า
เรื่องแต่งตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบครูปอเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ท่านผอบอกว่ายังไม่มีนะ
ต้องรอความชัดเจนจากการตรวจสอบอีกทีหนึ่งก่อน

แล้วถึงจะเป็นขั้นตอนต่อไปเรื่องการตั้งกรรมการตรวจสอบ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีเราก็ไปต่อฮะ
ไปที่แม่ค้าขายขนมในโรงเรียนที่ครูปอสอนหนังสืออยู่
แม่ค้าขายขนมบอกว่าตกใจกับข่าวที่เกิดขึ้น
เพราะที่ผ่านมาก็ไม่เคยได้ยินข่าวว่าครูปอขายหวยใต้ดิน
มีข่าวว่าครูปอเป็นเจ้ามือหวยรายใหญ่ในพื้นที่โคราช

เพราะว่าแม่ค้าเองก็มีบ้านอยู่ในระแวกใกล้เคียงกับโรงเรียนนี่แหละ
ถ้าครูปอเป็นเจ้ามือหวยรายใหญ่จริงขายหวยใต้ดินจริง
จะนอกหรือว่าในโรงเรียนในพื้นที่เนี่ยเขาต้องรู้ข่าวกันหมดแล้ว
ส่วนเรื่องที่บอกว่าครูปอไปโกงเงินค่าหวยใต้ดินสามแสนกว่าบาท

เพราะปกติแล้วครูปอก็เป็นคนค่อนข้างมีฐานะ
ไม่ได้ขัดสนเรื่องเงินทองอะไร
เราก็ไปดูที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชศรีมาเขตเจ็ดนะครับ
พบว่านายพีรพงศ์สุรเสนผู้อำนวยการสำนักงานเขตวันนี้ลาราชการนะฮะลาสามวัน
แต่ได้มีการสั่งให้คณะกรรมการลงพื้นที่ไปตรวจสอบหาข้อเท็จจริงเรื่องครูปอแล้ว
แล้วผู้สื่อข่าวของเราก็ไปหาแม่ของครูปอคุณแม่เนี่ยอายุประมาณเจ็ดสิบปีแล้ว
คุณแม่ยืนยันกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับว่าลูกสาวไม่ได้เป็นเจ้ามือหวยใต้ดิน
อย่าว่าแต่เป็นเจ้ามือหวยใต้ดินเลยคุณเขียนมาสอน
คุณแม่บอกว่าซื้อนี่ยังไม่เคยซื้อเลยแล้วตอนนี้ลูกสาวก็เดินทางไปกรุงเทพไปผ่าตัด
วันก่อนก็มีตำรวจมาค้นที่บ้านก็ไม่เจอหลักฐานอะไร
คนน่ะ ลูกสะใภ้ยายก็เป็นตำรวจ ลูกชายก็เป็นประหลัดไอ้ที่ว่าผัวตำรวจนั่นนะ ก็ยืนยันเนาะว่าลูกไม่ได้ขายหวยใต้ดิน
นี่
คุณแม่ก็ยืนยันบอกไม่มีซื้อยังไม่เคยเลยนะฮะ
หวยใต้ดินคนขายหวยใต้ดินเนี่ยแล้วมันตกลงมันจบกันได้ไหม

ผู้สื่อข่าวเราไปที่สพชุมพวงเลยนะครับ
วันนี้ท่านภูมิกับสพชุมพวงลารัชการนะฮะ
ท่านลาเจ็ดวันผู้ที่ดูแลคดีนี้ก็คือ
พันตำรวจโทพัฒนาแทนพลกรังเป็นรองผู้กำกับการสภ.ชุมพวงนะครับ
เราก็ถามว่าอย่างนี้ กรณีแบบนี้นะฮะ
ทั้งสองฝ่ายไกลเกลี่ยกันได้บอกว่าเจรจากันได้ตกลงด้วยดีแล้ว
แต่การเล่นหวยใต้ดินเนี่ยการซื้อขายที่มีหลักฐานทางไลน์

พันตำรวจโทพัฒนาบอกว่าแม้ทั้งสองฝ่ายจะบอกว่าเคลียร์กันได้แล้ว
ตกลงกันได้แล้วเจรจากันได้แล้ว
แต่ตำรวจจะสืบสวนหาพยานหลักฐานในคดีนี้ต่อนะครับ
เพราะถือว่าทั้งสองคนทำผิดก็คือร่วมกันเล่นการพนันหวยใต้ดินจริง
ต้องไปดูว่าจะทำผิดจริงมากน้อยขนาดไหนผิดจริงหรือไม่
ถ้าพยานหลักฐานเพียงพอก็ต้องดำเนินคดีตามกฎหมาย
แต่ว่า พันธบทโทวัฒนาบอกว่าคือไอ้หลักฐานทางไลน์เนี่ยมันก็มีน้ำหนักที่
ต้องไปหาเพิ่มเพราะบางทีเราก็ไม่รู้ไงไลน์
ปลอมไลน์กันไหมใช่ไลน์จริงได้คุยกันจริงแชทกันจริงหรือเปล่าอะไรยังไง
ส่วนเรื่องทางครูปออันนั้นก็ต้องเป็นทางของหน่วยงานที่เขาเป็นต้นสังกัดที่เขาต้องตั้งกรรมการมาตรวจสอบกันเอง
ใช่เห็นบอกว่าไปตรวจสอบที่บ้านที่อะไรก็ไม่มีหลักฐาน
ไม่มีหลักฐานว่าครูปอเป็นเจ้ามือหวยใต้ดิน
ทีนี้ก็ไม่รู้จะเอาหลักฐานตรงไหนมาดำเนินคดี
เพราะทนายความบอกว่าเรื่องนี้เป็นความผิดอาญาแผ่นดินนะคะ
ถึงแม้ว่าจะไม่เอาเรื่องเอาราวกันแล้วตกลงเจรจากลายเกลี่ยกันได้แล้ว
จ่ายเงินจ่ายทองกันแล้วก็ยังต้องถูกดำเนินคดีนะคะ
เป็นความผิดต่อแผ่นดินนะคะพูดง่ายแบบนี้
คือตำรวจสามารถดำเนินการได้เองเลยเนี่ยค่ะ
เรื่องนี้ไปถามทนายตั้มมาค่ะเรื่องของหวยก็ต้องถามคนนี้แหละ
แต่ทนายตั้มเขาทำลอตเตอรี่สามสิบล้านกาญจนบุรีนะ
ทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดนะคะก็เลยไปถามว่า

ทนายตั้มบอกว่าทั้งคนซื้อทั้งเจ้ามือถือว่าผิด
ต้องดำเนินคดีทั้งคู่ อัตราโทษจะต่างกันที่เราเคยเล่าไปแล้วอะค่ะ
เจ้ามือเนี่ยโทษหนักกว่า คนซื้อโทษจะเบาลงกว่า

ทีนี้ทนายตั้มบอกว่าในส่วนของคดีอาญาค่ะ
แม้คนที่ไปแจ้งความจะไม่ใช่ผู้เสียหาย
หรือว่าคนที่ไม่ได้มีส่วนร่วมในการกระทำความผิดด้วยก็ตาม
แต่เรื่องนี้เป็นอาญาแผ่นดินคือเป็นความผิดต่อแผ่นดินนะคะ
แค่มีการกล่าวโทษปุ๊บเนี่ยตำรวจก็สามารถดำเนินคดีได้เองเลยนะคะ อืม
ผู้ซื้อหวยก็ต้องยอมรับแหละว่าตัวเองก็ต้องถูกดำเนินคดีด้วย
เพราะถือว่าเป็นผู้เล่นการพนันเนี่ยค่ะ
ทั้งคนฟ้องทั้งคนถูกฟ้องอะถูกดำเนินคดีทั้งคู่นะครับ
คดีเนี้ยเอ่ออย่างเจ้ามือหวยเนี่ยครับจัดให้มีการเล่นการพนันเนี่ย
มันมีโทษขั้นต่ำเนี่ยสามเดือนจนถึงสามปีปรับปรับเอ่อห้า ห้าพันบาทสูงสุดนะครับ
แต่คนเล่นเนี่ยก็มีความผิดเท่ากันแต่ไม่มีขั้นต่ำนะครับ
ไม่มีขั้นต่ำสามเดือนก็คงจะมีแต่ โทษจำจำคุกขั้นสูงสามเดือน
แล้วก็ปรับไม่เกิน ห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ มันจะแตกต่างกันนะครับ
ระหว่างมีขั้นต่ำไม่มีขั้นต่ำผมสั่งกันทางไหน

ลูกค้าที่ออกมาที่ออกมา
ความเขาฟ้องถึงศูนย์ดำรงธรรมด้วยอย่างเงี้ย จะถูกจับไหมอะทนายตั้มเพราะว่าเล่นหวยใต้ดิน จริงๆก็ต้องถูกดำเนินคดีด้วยครับ ต้องถูกดำเนินคดีเพราะ ต้องถูกดำเนินคดี
ตัวเองก็เป็นผู้เล่นการพนัน นะครัอ่าฮะ

แต่ว่า เขาเขาไม่ใช่คน

ถึงแม้จะมีอัตราโทษขั้นสูงที่เท่ากัน
แต่ว่า เอ่อศาลท่านมีดุลพินิจนะอย่าง
สมมุติว่าคนที่เป็นเจ้ามือใหญ่ๆนะครับ

จะนะน่าจะโดนปรับ แล้วคนขายอะคะถ้าพิสูจน์ได้ว่าว่าว่าเป็นเจ้ามือหวยใต้ดินจริง

คนขายนอกจากจะโดนคดีอาญาแล้วนะครับ
ยังจะโดนริบทรัพย์ด้วยนะครับ
เพราะว่าถือว่าเป็นเงินอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ

หรือว่าได้ใช้ได้จากการกระทำความผิดนะครับ
หรือศาลอาจจะไม่รอลงอาญา
ถ้าเกิดว่ามีกรณีที่มีโพยเยอะๆนะครับ มีหลักฐานเยอะๆเป็นหลายแสนอะไรแบบเนี้ยนะครับศาลท่านอาจจะไม่รอลงอาญาว่าถือเป็นเจ้ามือรายใหญ่ สำหรับในกรณีที่เป็นข่าวเนี่ยค่ะ
มีการจ่ายเงินให้กับคนซื้อหวยใต้ดินนะคะ
ถูกรางวัลไปแล้วส่วนหนึ่งก็คือสามแสนบาทตรงเนี้ยถ้าเกิดมีการดำเนินคดีกันเจ้ามือหวย

ทีนี้เรื่องนี้นะคะเรียกเงินคืนไม่ได้นะคะ
เพราะว่าผู้ซื้อผู้ขายรู้อยู่แล้วไง

เนี่ยตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา แปดห้าสาม เนี่ยบอกว่า
เป็นการพนันขันต่อที่ก่อให้เกิดหนี้
คือสิ่งใดที่ให้กันไปในการพนันจะทวงคืนไม่ได้ค่ะ
คือเมื่อวานเราเรียนรู้ข้อกฎหมายว่า
เป็นหนี้การพนันกันเนี่ย
ถ้าเขายังไม่ให้เราเนี่ยอันนี้ก็ทวงไม่ได้

แต่ให้ไปแล้วเนี่ยจะไปเอาคืนก็ไม่ได้นะ

เพราะฉะนั้นเคสนี้ถ้าเจ้ามือที่ถูกฟ้องบอกว่า
ไหนเธอฟ้องฉันแล้วงั้นรีเซตใหม่แล้วกันเอาเงินฉันคืนมา

คืออะไรที่มันผิดตั้งแต่ต้นเนี่ยปลายทางมันผิดหมดไง

ใช่ค่ะก็มาซื้อลอตเตอรี่ตามปกตินี่แหละค่ะ